คุณผู้ชมฮะสองหนุ่มหัวร้อนขี่แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา
ไปไล่กวดรถเก๋งคันสีแดง

รถเก๋งคันนั้นทำอะไรให้สองหนุ่มนี้ไม่พอใจฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหกวดมาติดเลยกวดมาหลายเลี้ยวหลายโค้งแล้วนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่ผู้ชายอีกคนนึงซ้อนเนี่ย

รถเก่งเขาก็พยายามถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
แล้วก็รถเก๋งพยายามขับเลี้ยวหลบหนี
และดูจังหวะหนึ่งนะคุณมาถึงหัวมุมถนนหัวมุมหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้
เสียหลักฮะร่วงก้นจำเบ้า
ล่วงไปอยู่ที่ถนนคนหนึ่งแล้ว ค่ะ

แต่คนขี่ไม่สนใจเพื่อนที่ร่วงเลย

เพราะว่าตามไล่กวดรถเก๋งคันสีแดงนะฮะ
พร้อมกับชูมีดพกเล่มยาวไล่ตามรถคันนี้มาติด
ส่วนรถเก๋งคันนี้ก็ต้องโหพยายามขับแล้วก็เร่งเครื่องหนีเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าคอนโดแล้วก็
หรือว่าประตูเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีปืนมันมีมีดหมายถึงคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีอาวุธมาด้วยนะครับจากนั้นฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางหลักสี่ครับล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านของนายธรรมราชบรรจงเมือง
และนายกฤตธนโชคโตม่วงเป็นผู้เสียหาย
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสพปะเกร็ด

ทั้งคู่กำลังขับรถคันสีแดงคันนี้กลับคอนโด
ระหว่างทางได้แวะร้านสะดวกซื้อบริเวณหน้าปากซอยปากเกร็ด
แจ้งวัฒนะ สี่สิบสาม เพื่อลงไปซื้อของแล้วครับ
พอจอดรถไปผมก็ปิดไฟหน้านะ
แต่ว่าผมไม่ได้ปิดทั้งหมด

แล้วก็รอเพื่อนเพราะเพื่อนลงไปซื้อของ
ต่อมามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจอดดักหน้า
หลังจากนั้นหนึ่งในวัยรุ่นก็ลงมาจากรถจักรยานยนต์
เดินมาเคาะกระจกรถของผมและถามว่าอะไรรู้ไหมครับ
ไม่คิดจะปิดไฟเลยหรือไงมันส่องหน้า

ตัวคนขับรถเก๋งแดงคันนี้เขาเลยขอโทษไปทีหนึ่ง
จากนั้นก็ขับรถออกจากแถวร้านสะดวกซื้อนี้
จะกลับบ้านปรากฏว่าวัยรุ่นทั้งสองคนนะฮะ

ขับมาจี้ท้ายมาไล่กวดโชว์มีดพกเล่มใหญ่แบบที่เห็นนี่แหละครับ
เคาะกระจกแล้วผมก็พูดดีผมก็บอกว่าครับ

เขาบอกว่าพี่ไฟสองหน้าไม่คิดจะปิดหรอกครับ
ผมก็เลยขอโทษครับแต่เดี๋ยวจะไปแล้วมันแค่ไฟหลี
ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมันก็คิดว่าจะจบเรื่องแล้ว

เขาก็ขับตีคู่มาแล้วก็เคาะกระจกผมให้ผมหยุด
แล้วก็ชูอาวุธมีดนะครับตามคลิป
ผมก็ไม่ได้หยุดผมก็เหยียบคันเร่งหนี

เห็นได้ว่าจากในคลิปก็จะเพื่อนเขาหล่น

เขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะตามล่ามาเพื่อจะฟันผม

ผมก็บอกให้รอปภปิดเลยเพราะว่าเขามีอาวุธ

แต่ว่าอะไรก็ทำให้คนหัวร้อนได้แล้วเนอะ